ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่หนุ่มขับรถส่งของถูกกระหน่ำยิงตายกลางถนน
คือโดนยิงหมดแม็กซ์เลยค่ะที่จังหวัดลบบุรี
คือวันนี้มีการเผาร่างเขาไปแล้วอะนะคะญาติญาติเองก็บอกว่าเอาจริงจริงนะ
สันนิษฐานกันใช่ไหมว่าอาจจะมีเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนเหตุการณ์ซึ่งหน้า
แบบอาจจะปาดหน้ากันแล้วก็เลยแบบทะเลาะวิวาสยิงกัน
ครอบครัวบอกว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะผู้ชายคนนี้ไม่เคยขับรถเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เป็นคนใจเย็นมากขับรถใจเย็นมาก
เขาก็เลยยังงงกันอยู่ว่าแล้วมันเกิดจากอะไร
ทำไมเขาถึงถูกกระหน่ำยิงแบบนี้
อีกหนึ่งอย่างที่เขาสงสัยกันก็คือว่า
วันเดียวเองนะนี่ตั้งสวดวันเดียวแล้วเผาเลยเหรอ

นี่ช่วงเย็นนะคะครอบครัวก็ทำพิธีเผาร่างของนายอัคเดช
ศรีสะอาดวัยห้าสิบสองปีที่วัดใหม่ดงจำปาค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีการนิมนต์พระไปอัญเชิญดวงวิญญาณ

อยู่กลางถนนระหว่างหมู่ที่ห้าในตำบลนิคมสร้างตนเอง
แล้วก็หมู่ที่แปดตำบลท่าสาราค่ะ
สภาพเขาก็คือเสียชีวิตค่ะ

คือเหมือนทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณให้มาอยู่ในหุ่นนี้
แล้วก็เอาหุ่นอันนี้ใส่เข้าไปในโรงศพค่ะ
คนก็สงสัยว่าทำไมสวดวันเดียวแล้วเผาเลย

ที่ต้องสวดแค่วันเดียวเนี่ยเป็นเพราะว่า
ญาติญาติเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดคือต่างคนอยู่ต่างที่หมดเลยค่ะ
กระจัดกระจายกันหมดเลยก็เลยไม่สะดวกที่จะร่วมงานหลายวัน
ก็เลยสวดคืนเดียวแล้วก็เผาวันนี้เลยนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาของคนตายนะคะ
ร้องไห้เสียใจต้องให้ลูกชายมาปลอบใจอะค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องสาวผู้ตายด้วยเขาบอกว่า
คือต้องยอมรับว่าครอบครัวไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
เพราะพี่น้องแต่ละคนก็อยู่กันคนละที่
ไม่รู้จริงว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
แต่เรื่องขับรถเร็วนี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะ
เพราะว่าพี่ชายนี่ขับรถใจเย็นใจเย็นเหลือเกิน
และยิ่งกลางคืนเขาจะมองไม่ค่อยเห็นก็จะยิ่งขับช้า
สมมุติเอาว่าสมมุตินะ
ถ้ามีการปาดหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจจริง
พี่ชายก็จะเป็นฝ่ายขอโทษก่อนเสมอ
ไม่ถึงขั้นทะเลาะวิวาสแล้วต้องตามมากระหน่ำยิงหมดแม็กซ์แน่
แต่ตอนนี้ฝั่งครอบครัวของคนตายเขาแปลกใจว่า
แต่ก็สวดคืนเดียวแล้วรีบเผาเนี่ยมันเร็วไปหรือเปล่า
คดีมันยังไม่คลี่คลายยังหาตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะ
ไม่เผื่อว่าจะเก็บร่างไว้ตรวจสอบอะไรหน่อยเหรอ
ก่อนหน้านี้เราได้คุยกับพ่อตาของคนตายด้วยนะ
เขาบอกว่านี่พอรู้ข่าวเขาช็อกมากนะ
เพราะลูกเขยเนี่ยเป็นคนใจเย็นที่สุดคนนึงเลยอะ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบขยันทำงานพูดจาดีมีน้ำใจ
ใครขอให้ช่วยอะไรช่วยหมดทุกอย่าง
ส่วนเรื่องหนี้สินที่ตอนแรกตำรวจตั้งปมเอาไว้ว่า
อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินหนี้นอกระบบอะไรแบบนี้
เขาบอกไม่มีเลยหนี้เนี่ยมีแค่ผ่อนบ้านเอง
ลูกสาวผ่อนกับธนาคารหนี้นอกระบบนี่ไม่มีเลยด้วยซ้ำ
ส่วนข้อพิพาทบนถนนซึ่งหน้ายิ่งไม่น่าเป็นไปได้ใหญ่
เพราะลูกเขยขับรถใจเย็นมาก
และเคยลั่นวาจากับคนในครอบครัวเลยว่า
เขาจะไม่ขับรถเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทีนี้เราได้คุยกับอดีตในจ้างของผู้ตายนะคะคุณสมพรนะคะ
บอกว่าจริงรถคันที่คุณอัคเดชถูกยิงเนี่ย
มันเคยเป็นของเขามาก่อน เป็นรถเขามาก่อน อืม
ให้คุณอัคเดชเนี่ยไปขับรถรับจ้างส่งของ
เพราะว่าคุณอัคเดชก็เป็นคนขับรถดีแล้วก็ไว้ใจได้

คเดชนี่เขาเคยมีปัญหามีคู่อริกับใครไหม

ทีนี้สองมีนาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่า
จะได้โทรศัพท์คุยกันครั้งสุดท้ายนะคะ
เพราะได้ยินว่าผู้ตายบอกว่าอยากจะลาออกจากงาน

แล้วก็ให้เหตุผลว่าจริงก็รายได้มันก็ไม่พอด้วย
คุ้มค่าน้ำมันไม่พอใช้หนี้
ก็ตั้งใจว่าจะขับรถส่งของเดือนนี้

ทีนี้ทางคดีค่ะตำรวจก็ไปไล่ดูภาพ

เบื้องต้นตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่
ยังไม่พบการขับปาดหน้ากันระหว่างผู้ตายกับคนร้าย
แต่ว่าเห็นว่าผู้ตายเลี้ยวเข้าไปผิดซอยค่ะ
คือเขากำลังจะไปส่งของบ้านสุดท้ายใช่ไหมพี่อุ๋ย

เพราะว่าจริงแล้วซอยที่จะไปส่งมันอยู่ด้านขวาฝั่งตรงข้าม
ก็มีแค่นี้เองที่เห็นว่าเขาเลี้ยวผิดซอย

ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องไล่กล้องวงจรปิดอย่างเดียวเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้จากอะไรยังไง